ถ้าจะให้พูดถึงพระเอกที่มากความสามารถในยุคนี้แล้วก็
ผู้ชายคนนี้ต้องลอยลำติดโผล่มาแต่ไกลแน่นอน
เพราะเขาถือเป็นพระเอกเจ้าบทบาทคนหนึ่งเลยทีเดียว
และนอกจากจะมากความสามารถมากฝีมือแล้ว
ยังมากไปด้วยบรรดาแฟนคลับที่รักและเทใจให้กับผู้ชายคนนี้อย่างสุดหัวใจ

ด้วยบทบาทที่เขาแสดงค่ะก็เหมือนจะแสดงหนังเรื่องไหนก็จะเข้าถึงบทบาท
เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นธรรมชาติชอบตรงนี้มากเลยค่ะ
เข้าถึงแฟนคลับอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็นิสัยดี
ชอบเขาตรงที่เขา friendly อะค่ะมีความเป็นกันเอง
แล้วก็ในเรื่องของการแสดงพี่เขาก็แสดงเก่งด้วย
ใช่ครับน่าจะเป็นคนตลกนะครับดูจากการแสดงแล้ว

ในละครเรื่องลิขสิทธิ์หัวใจ
ปอทฤษฎีก็ได้ฉายแววความสามารถออกมาให้เราได้เห็น
และเป็นเครื่องการันตีฝีมือชั้นเยี่ยม
จนบัดนี้ปอทฤษฎีได้เข้ามาเป็นพระเอกแถวหน้าในวงการบันเทิงมาแล้วกว่า เก้า ปี
ฝากผลงานมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เรื่อง
และมีแฟนๆคอยติดตามให้กำลังใจอย่างมากมาย
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลยครับ